เมรุมาจำลองก็มีอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ท้องสนามหลวงด้วย
เพราะว่าท้ายแถวตอนนี้ก็ต้องบอกว่าบางทีคนที่ไปถึงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท้ายแถวอยู่ตรงไหนนะคุณเขมสอน
ใช่ค่ะคือแถวยาวมากจริงจุดคัดกรองแต่ละจุดนะคะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเพิ่มเติมกันเลยนะคะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานบ่อรองนั่งให้กับประชาชนค่ะที่ไปเฝ้าจับจองพื้นที่
เพื่อเข้าร่วมในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
โดยรอบถนนบริเวณท้ายวังเรื่อยไปจนถึงถนนมหาราชค่ะ
ส่วนจุดคัดกรองที่เจ็ดท่าเตียนตอนนี้ล้นเหมือนกันคุณภาคภูมิแถวยาวมากนะคะ
เราไปดูบรรยากาศจากคุณรัชนีคำนึงควรค่ะเชิญค่ะ
ใครจะเข้าห้องน้ำเข้าฟรีห้าท่านนะคะผม
คุณผู้ชมคะดิฉันยืนอยู่ที่บริเวณหน้าจุดคัดกรองที่เจ็ดท่าเตียนนะคะ
ซึ่งด้านขวามือของดิฉันนี้เป็นถนนท้ายวัง
ซึ่งพื้นที่นั้นก็ถูกจับจองไปด้วยประชาชนเต็มสองฝั่งแล้ว

ขณะนี้ทางด้านหลังซึ่งเป็นจุดคัดกรองที่หกนั้นก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าจนถึงขณะนี้ที่หน้าจุดคัดกรองที่เจ็ดฝั่งท่าเตียน
มีประชาชนนะคะมาปักหลักรออยู่ที่หน้าจุดคัดกรอง
ด้วยความหวังที่จะเข้าเป็นหนึ่งในประชาชนที่ได้เข้าไปบนถนนมหาราช
ซึ่งขณะนี้นะคะแต่เดิมรองรับได้เพียง หกพัน คน
ต้องเพิ่มพื้นที่อีกฝั่งถนนนั่นก็คือฝั่งกำแพงวัง
ตอนนี้ประชาชนก็จับจองพื้นที่เต็มแล้วเช่นเดียวกันค่ะ
เจ้าหน้าที่ประกาศปิดอยู่ที่จุดหน้าจุดที่เจ็ดแล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าพื้นที่ด้านในจะสามารถเคลียร์เพื่อรองรับประชาชนเพิ่มได้หรือไม่
ให้ประชาชนนั่งรออยู่ที่หน้าจุดคัดกรองก่อน
โดยที่ไม่มีความหวังว่าจริงแล้วจะสามารถผ่านไปได้อีกหรือไม่
หรือว่าจะมีประชาชนคนไหนได้เข้าเพิ่มไปอีก
จะพาคุณผู้ชมนะคะไปฟังความรู้สึกของประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมาปักหลักรออยู่ที่หน้าจุดคัดกรองที่เจ็ดค่ะ

แต่ว่าพอดีแวะดูดอกไม้ดอกอะไรด้วยก็มาถึงที่นี่ประมาณตอนตอนเที่ยงค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปไหมเรารู้สึกท้อไหม
ท้อค่ะมาแล้วพรุ่งนี้ก็วันหยุดอยู่แล้วค่ะก็จะอยู่อยู่จนจนกว่าจะได้เข้าว่า
ถ้าวันนี้ไม่ได้เข้าไปจะเสียดายไหมคะ
อยู่ตรงนี้ค่ะอยู่รอตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้ความรู้สึกของเราที่รอโดยที่ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะเปิดให้เข้าไปเมื่อไหร่นี้ตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีความหวังค่ะเพราะว่าใกล้แล้วค่ะอีกสิบคน
ก็หวังว่าจะได้เข้าไปใช่ค่ะ

ความรู้สึกของเราที่อยากจะร่วมกับถวายบังคมลาพระองค์เป็นครั้งสุดท้ายยังไงบ้างคะ
ก็ อยากมาครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะก็เป็นพระองค์เป็นที่รักของเราอะค่ะก็คือ ยังไงก็ต้องมาค่ะ

แม้ว่าจะอาจจะไม่ได้ชมด้านในก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ

กาลที่เก้าได้พระราชทานเบาะรองนั่งแก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณถนนท้ายวังและถนนมหาราชทั้งสองฝั่งเพื่อป้องกันความร้อนสร้างความปลาบปลื้มใจให้
กับประชาชนและต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ
และจนถึงขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่แล้วก็จิตอาสาพยายามสร้างความเข้าใจกับประชาชนที่มานั่งรออยู่ที่บริเวณหน้าจุดคัดกรองที่เจ็ดว่าประชาชนนั้นนะคะ
ยังต้องรอว่าตอนนี้จะสามารถเข้าพื้นที่ไปได้หรือไม่เพราะว่าเนื่องจากด้านในก็เต็มเหมือนกันแล้วก็เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถให้คำตอบได้
ว่าถ้าไม่สามารถเข้ายังจุดที่เจ็ดแล้วจะไปจุดที่ไหนได้อีกเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ได้รับแจ้งว่าแต่ละจุดคัดกรองก็มีพื้นที่ประชาชนจับจองเต็มแล้วเช่นเดียวกันค่ะ
ตอนนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับแจ้งว่าท้ายแถวซึ่งมารออยู่ที่หน้าจุดคัดกรองที่เจ็ดยาว
เลยไปจนถึงปากคลองตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะคะที่